นัดชิงชนะเลิศในเกมแรกนะครับที่ไทยนั้นบุกไปเยือนอินโดนีเซีย
แล้วก็พลาดท่านะครับแพ้หนึ่งประตูต่อสองครับ
ได้อาเวโกกลับมาแล้วก็มีโจทย์ให้ต้องคิดอีกมากมายครับ
ย้อนดูการแข่งขันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ เตะกันที่ปากันซารีในเมืองโบกอ อินโดก็ต้อนรับการไปเยือนของไทยครับ
นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มไทยชนะก่อนนะครับ สี่สอง จากนั้นก็เสมอ สองสอง ก่อนไทยมาได้ สอง ประตูในช่วงท้าย
และไทยก็ขึ้นนำอีกนะครับในเกมนี้นาทีสามสิบสาม
เสาไกลสวยงามมาก เป็นประตูเดียวในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ

จากนั้นโอกาสของอินโดครับ จังหวะที่ธีรทรนั้นจ่ายบอลพลาดตรงกลางนะครับ
เปิดเข้าไปตรงกลางแล้วก็ถูกฉกบอลมา นาทีหกสิบห้าแล้วก็เป็นทางริสกี้โบร่านะครับ
ลากเข้าไปยิงแล้วบอลฉลับทริสตองโดเปลี่ยนทางครับ
มุมนี้ชัดเจนครับ กวินนั้นขยับไปแล้วนะครับ
สุดปัญญาจริงๆครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วอีกห้านาทีครับ
โดนลูกโมงอีกแล้วครับ จังหวะ
แบบนี้คล้ายๆกับที่อินโดได้ยิงไทยนะครับในแมตช์แรกที่เจอกันนะครับ
พลิกขึ้นนำสองหนึ่งแล้วก็ปิดเกมด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ

ไทยก็ได้อาเวโกกลับมาหนึ่งลูก

ทีมไทยจะเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน

ไทยถ้าเกิดชนะหนึ่งศูนย์ในบ้าน

แต่ถ้าเกิดว่าชนะสองหนึ่งนะครับ

ต่อเนื่องทันทีนั้นไทยก็เจองานลำบากนะครับ
ก็ต้องส่งใจช่วยนะครับให้ไทยนั้นเอาชนะให้ขาดลอยไปเลยนะครับ
ไม่ต้องมีการต่อเวลาพิเศษให้ยืดยาวแล้วก็กดดัน